เป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นนะคะตะลุมบอลกันที่หน้าผับแห่งหนึ่งที่ศรีสะเกดนะคะ
คือเหตุการณ์เนี้ยดูก็ออกว่าเจ็บกันหลายรายครับ
แต่เจ็บแล้วทนไม่ยอมไปโรงพยาบาล

ตำรวจตามไปที่โรงพยาบาลไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
ก็นี่แหละค่ะตุ๊บตับตุ๊บตับกันอย่างที่เห็นในคลิปเหตุการณ์นี้นะคะ
ถ้าสังเกตดูดีจะมีอยู่ฝั่งหนึ่งที่เขาใส่เสื้อทีม
เสื้อเหมือนกันสีชมพูเนี่ยนะคะก็เขามาจากฝั่งเดียวกัน
แต่เนี่ยหลายคนตะลุมบอลกันอย่างนี้นะคะ

ดูก็รู้ว่าต้องเจ็บกันแน่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเที่ยงคืนครึ่งของวันที่สี่ตุลาคม
ที่ผ่านมานะคะก็คนที่อยู่แถวนั้น
นี่ค่ะ นี่มีคนพยายามจะเข้าไปห้ามนะ
แต่ก็คือไม่รู้จะห้ามคู่ไหน เยอะเหลือเกิน ใช่ค่ะ

ลักษณะที่ว่าระวังปืนระวังมีปืน
เขาก็ไม่รู้ว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มีปืนหรือเปล่า
เพราะว่ามีข้อความระบุเอาไว้ว่า
สถานบันเทิงที่ศรีสะเกดตลาดล่างสุด
ถ้ามาแล้วสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอย่ามาเลย
นี่นะคะก็มีข้อความใต้คลิปนี้
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีอยู่ฝั่งนึงอะค่ะ
มีคนใส่เสื้อสีเดียวกันสีชมพูชมพูนะคะครับ
ก็เลยคาดว่าเขามาจากต่างอำเภอ

นี่ค่ะแล้วก็มาเจอกับแก๊งวัยรุ่นในตัวเมือง
แล้วก็เหมือนกับเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อนอะไรแบบนี้
แต่หลังจากเกิดเหตุก็แยกย้ายกันหนีนะคะ
เบื้องต้นเจ็บกันเยอะหลายคนแล้วค่ะ
ก็ไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้
มีวัยรุ่นได้รับบาดเจ็บไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแถวนั้นไหม

ไม่มีใครไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเลย

ผู้กำกับสพเมืองศรีสะเกดบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะก็มีคนแจ้งตำรวจนะคะ

มันเป็นการชกต่อยธรรมดาไม่ได้มีการยิงกันอะไร

ตอนนี้ยังไม่ได้มีใครแจ้งความเลย
ทึกภาพมาช่วงกลางวันก็จะเงียบแบบนี้แหละตอนกลางคืนก็เป็นแบบรวมตัวกันของวัยรุ่นนะคะ
ทีนี้ก็ต้องไปขอดูกล้องวงจรปิดที่ร้านแห่งนี้ค่ะเพื่อดูว่าใครเป็นใครยังไง
ร่วมก่อเหตุกันลักษณะไหนบ้างเพราะที่แน่ถึงแม้ว่าไม่มีฝ่ายไหนแจ้งความเอาผิด
เรื่องของการทำร้ายร่างกาย เจ้าของร้านเขาเอาเรื่องค่ะ ครับ
สถานบันเทิงแห่งนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความทำให้เสียทรัพย์
ทรัพย์สินของทางร้านเขาเสียหายนะคะ
ไปไหนแล้วเจอใครไม่ได้เป็นคู่อริไปหมดตีไปหมดเนี่ย

จริงเนี่ยเดือดร้อนคนอื่นเขาด้วยค่ะ